แต่ว่าดูสิ่งที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ทางการเมือง

นะครับเมื่อวานมีการชุมนุมเรียกร้อง
ข้อเสนอต่างของกลุ่มประชาชนปลดแอกนะครับ
ก็ต่อเนื่องมาถึงเช้าวันนี้เนี่ยปรากฏว่า
ในพื้นที่โรงเรียนต่างๆหลายโรงเรียนนะครับ
พร้อมใจกันชูสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว
ก็เป็นการร่วมแสดงความคิดเห็นแสดงออกแสดงความคิดทางการเมือง
แสดงสัญลักษณ์เกี่ยวกับการเรียกร้อง ข้อเสนอต่
ต่างของกลุ่มเยาวชนปลดแอกแล้วก็ประชาชนปลดแอกนะครับ
เมื่อวานนี้มีการ นัดหมายกันผ่านทางสังคมออนไลน์ต่างๆด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับ
อย่างเช่นจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะมีครูโรงเรียนหนึ่ง
ไปบอกให้เด็กเนี่ย ไปลบคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการชูสัญลักษณ์
แล้วก็มีครูเนี่ยที่เข้ามาห้ามมาไม่ให้ทำ
นี่เป็นคลิปหนึ่งในเหตุการณ์ที่มีการแชร์กันนะครับ
ครูโรงเรียนแห่งหนึ่งไปบอกให้เด็กนักเรียนรบคลิปนะครับ
ที่ไปถ่ายบรรยากาศการชูสามนิ้วของเพื่อนนักเรียน
ลบออกจากโทรศัพท์มือถือนะครับ
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
ระบุว่าให้ตัดประเด็นเรื่องการเมืองออกไป

ในการแสดงความคิดเห็นภายใต้กรอบของกฎหมาย
เป็นถึงครูบาอาจารย์ไม่ควรใช้ถ้อยคำแบบนี้กับเด็กนักเรียน

โพสต์บอกว่าเขาก็อยู่ด้วยในตอนนั้น

ตบโทรศัพท์จนร่วงไปเลยนะฮะตอนชูสามนิ้วนะครับ
ว่าตอนหลังก็จะมีการขอโทษกันละนะครับ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเป็นคลิประหว่างที่นักเรียนจัดกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียน
กำลังจะอ่านแถลงการแสดงจุดยืน แล้วคุณครูท่านนี้ก็เดินขึ้นไป
กระดาษมาจากมือนักเรียน แบบนี้นะฮะ

แต่เขาก็ ชูสามนิ้วกัน ค่ะ
นี่นะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
โรงเรียนอีกแห่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับถูกระบุ
อยู่ย่านถนนวิภาวดีในกรุงเทพ
ได้แชร์รูปภาพของคุณครูผู้หญิงท่านหนึ่ง
หยิบโบสีขาวของเด็กนักเรียนเนี่ยมาผูกที่คอของเด็กนักเรียนหญิงคนนั้น
คนที่โพสต์เนี่ยบอกว่าคุณครูเอาโบขาวผูกคอนักเรียน
ครูว่าสมควรไหมคะ หนูว่าไม่สมควรนะคะครู

มีคนมาแสดงความเห็นนะครับบางคนที่มาแสดงความเห็น
เขาอ้างว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็บอกว่าน้องที่ถูกผูกโบที่คอ
นั่งอยู่ข้างหน้าเพื่อน เพื่อนผูกโบที่กระเป๋า
แล้วครูมาหาว่าใครผูกก็เลยแกะโบออกไปผูกที่คอของเด็กคนนั้น
แล้วถามหาคนผูกก่อนจะพาเด็กไปหาผอโรงเรียน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการเอาตัวใครไปพบผอโรงเรียน
ค่ะ คุณผู้ชมคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ก็มีนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ก็ร่วมแสดงสัญลักษณ์ผูกโบขาวร่วมต่อต้านพระเด็จการ
ซึ่งก็มีตำรวจสภ.กระนวลไปตรวจยึดโบสีขาว
ที่น้องนักเรียนได้เตรียมมาผูกนะคะ
แล้วก็มีการเดินกันทั่วบริเวณโรงเรียน
มีการแสดงจุดยืนของน้องนักเรียนนะคะ
ก่อนจะมีการร้องเพลงเคารพทงชาติกัน
ก็มีเจ้าหน้าที่ไปคอยสังเกตการณ์อยู่แบบนี้
ทีมข่าวได้ถามไปที่ผู้กำกับของทางสพกระนวลนะคะ
ผู้กำกับบอกว่ามีอดีตผู้สมัครพักอนาคตใหม่
โพสต์ข้อความว่าพรุ่งนี้น้องศรีกระนวลและน้ำพองศึกษา
จะยืนชูสามนิ้วตอนร้องเพลงชาติ
พร้อมผูกโบสีขาวที่กระเป๋านักเรียน
ตำรวจก็เลยตรวจสอบว่าอดีตผู้สมัครคนนี้ไปด้วยหรือเปล่าค่ะ
ตำรวจบอกว่านี่คือสาเหตุที่ตำรวจลงพื้นที่ไปเพื่อสังเกตการณ์นะคะ
ก็ระหว่างสังเกตการณ์มีนักเรียนชายหญิงประมาณสักสามสี่คน

แต่ตำรวจก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการเรียกไปตรวจสอบ
หรือไปควบคุมตัวนักเรียนอะไร
ก็ปล่อยให้นักเรียนแสดงความรู้สึก
แล้วก็เข้าแถวเคารพทงชาติกันตามปกตินะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดขอนแก่น
ปรากฏว่ามีนักเรียนมัธยมหลายโรงเรียนเลยค่ะคุณผู้ชม
รวมตัวกันนะคะที่บริเวณสวนรัชดานุสร
ถนนประชาสโมสรอยู่ตรงกันข้ามสารกลางจังหวัดขอนแก่น

น้องเขาจัดกิจกรรมปราศัยในนามภาคีนักเรียน
หนึ่งให้เสรีภาพแก่นักเรียนในการแสดงออกทางประชาธิปไตย
โดยไม่ถูกคุกคาม ทั้งจากบุคลากรในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียนนะคะ
สองหยุดการใช้อำนาจนิยมในโรงเรียนสามสนับสนุนข้อเรียกร้องของ
มีแค่น้องน้องนักเรียนชายหญิงผูกโบสีขาวที่ข้อมือผูกโบที่
คุกคามนักเรียนอยากให้ครูสนับสนุนความคิดเด็กนะคะ
ครับ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทางเพจภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทย
ได้โพสต์ข้อความระบุว่านักเรียนท่านใดที่ยกสามนิ้วผูกโบขาวแล้วถูกเรียกเข้าห้องปกครอง
หรือมีการลงโทษข่มขู่ให้แจ้งกับทางภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทยได้ตลอดเวลานี่นะฮะ
ขณะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนายณัฐพลทีพสุวรรณบอกว่า
สั่งการให้ตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงสัญลักษณ์
การแสดงออกของเด็กนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆโดยนายนัทพลบอกว่าแม้เด็กจะกระทำความผิด
แต่ครูไม่มีสิทธิ์ไปลงโทษหรือใช้ความรุนแรง ส่วนที่ปรากฏภาพตำรวจเข้าไปในโรงเรียนที่จังหวัดขอนแก่นนั้น
หากนักเรียนทำทุกอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมายไม่ล่วงล้ำสิทธิเสรีภาพผู้อื่น
เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่สามารถเข้าไปกระทำอะไรได้ แต่หากสิ่งที่นักเรียนกำลังทำอยู่ผิดกฎหมาย
ก็ขอให้ตำรวจเข้าไปดำเนินการแล้วก็ตรวจสอบได้เช่นกัน
นี่เป็นนโยบายจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอกเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็จบลงช่วงเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที
หลังจากได้อ่านแถลงการยืนยันเจตนารมณ์ของการต่อสู้ในสามข้อเรียกร้องสองจุดยืนและหนึ่งความฝันนะคะ
ซึ่งก็คือขอให้รัฐหยุดคุกคามประชาชนเยาวชนที่แสดงความเห็นที่แตกต่าง
ขอให้แก้ไขรัฐธรรมนูลให้เห็นผลในขั้นตอนแรกภายในเดือนกันยายนนี้
แล้วก็มีการแก้ไขไม่ให้สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งของคสชทั้งสองร้อยห้าสิบคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ
เพื่อเปิดทางให้มีสสรจากทุกกลุ่มเข้ามาร่วมร่างรัฐธรรมนูลอย่างแท้จริง
แล้วเมื่อได้รัฐธรรมนูญใหม่เป็นของประชาชนแล้วให้รัฐบาลยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่อันนี้คือสามข้อเรียกร้องนะคะ
สองจุดยืนก็คือไม่ยอมรับรัฐบาลแห่งชาติ ไม่เอารัฐประหารค่ะ
ส่วนหนึ่งความฝันก็คือการมีสถาบันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงนะคะ ครับ
ทีนี้ถ้าดูข้อเรียกร้องหลักเนี่ยที่ทางกลุ่มประชาชนปลดแอบเรียกร้องก็คือเรื่องของมีสสรมาร่างรัฐมนูลนะฮะ
แล้วก็ต้องยุบสภานะครับทั้งหมดเนี่ยอยากจะได้คำตอบภายในเดือนกันยายน

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแนวมนตรีนะครับ
ท่านผู้ชมครับได้กล่าวถึงการเคลื่อนไหวต่างนะครับ
อย่างเรื่องของเด็กนักเรียนชั้นมัธยมในวันนี้
หรือว่านิสิตนักศึกษาเมื่อคืนนี้กับกลุ่มประชาชนปลดแอบ
ทางนายมนตรีบอกว่าได้สั่งรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงศึกษาธิการไปเปิดเวทีรับฟังความเห็นของผู้
ที่มีความเห็นแตกต่างกันแล้ว แต่เรื่องนี้ก็ไม่จำเป็น
ต้องให้นายกลงไปดำเนินการเองทุกเรื่องส่วนการชุมนุม
ของกลุ่มประชาชนปลดแอกเมื่อวานนี้ นายกบอกว่า
ได้ติดตามอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันข้อเรียกร้องที่ออกมา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกร้องกัน
ไม่จำเป็นที่นายกต้องมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูลมีขั้นตอนที่ชัดเจนตามกฎหมายอยู่แล้ว
ถึงเวลาก่อนได้ไหมค่อยทำไปที่ว่านั่นแหละแล้วเรื่องของเขา แต่ว่าก่อนที่มันจะลามไปเนี่ย ก็นี่ไงก็ช่วยกันไม่ให้มันลามสิ
คราวนี้ต้องไปดูที่ใครอยู่เบื้องหลัง

ผมถามแล้วคนที่จะได้รับผลกระทบมันคือใคร
ธุรกิจประกอบการค้าร้านค้าแถวนั้นเขาว่าไง
เขาเปิดร้านไม่ได้ทำไง
ส่วนเรื่องที่มีการเรียกร้องไปยังสวนะฮะ

จะต้องมีการให้สองร้อยห้าสิบสวที่มาจากคอสชเนี่ย

ข้อเสนอที่จะให้ยุบสวชุดนี้ทิ้ง

เป็นเพียงข้อเรียกร้องของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
เพราะในแง่ปฏิบัติคงเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ทัน
และทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
หากแก้ไขเรื่องสำคัญก็ต้องทำประชามติ

ไม่ใช่จะมาไล่คนนั้นคนนี้ออกไปได้
ก็คงจะ เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกับน้องๆ
บางอย่างบ้าง อาจจะเข้าใจผิดบ้าง
เช่นบ้านเรามีครอบครัวมีคนใช้อยู่
เราอยากให้เขาไปบางครั้งก็ไล่เข้าไปไม่ได้เหมือนกัน
สิทธิ์อะไรบางอย่าง อย่างไรก็ตามนะครับ
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลตอนนี้พรรคฝ่ายค้านในสภา
เขาก็กำลังเคลื่อนไหวอยู่นะฮะนี่เป็นภาพที่พักร่วมฝ่ายค้านนะครับ
แต่ว่ายกเว้นพักก้าวไกลพักหนึ่งนะครับได้ไปยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
มาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อเปิดทางให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ต่อในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
ทางหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเขานำไปนะครับซึ่ง
นายชวนบอกว่ายอมรับว่ามาตราที่ฝ่ายค้านเสนอให้แก้ไข
ถือเป็นมาตราพิเศษที่มีเงื่อนไขหลายข้อที่ค่อนข้างจะทำได้ยากพอสมควร
แต่ก็จะไปพิจารณาเพื่อบรรจุเป็นวาระต่อไป ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
นายสุเมธตระกูลวุ่นหนูเลขาธิการกลุ่มศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบันหรือสอปส.
วันนี้ไปยื่นหลักฐานและคลิปวีดีโอการปราศัยชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอกเมื่อวานนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
หนังสือไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้เอาผิดตามกฎหมายกับแกนนำทั้งหมดสามคนด้วยกัน
คือนายอานนท์นำพานายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยอง
และนายพริษฐ์ ชีวารักษ์หรือว่าเพนกวิน ที่ทำผิดเงื่อนไขการประกันตัวของศาล
เนื่องจากพบว่ามีการไปร่วมการชุมนุมเมื่อวานนี้
ขอให้เร่งรัดดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายอื่นด้วย
รวมถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้สื่อข่าวที่เกาะติดการปฏิบัติภารกิจของนายกรัฐมนตรีบอกว่าวันนี้นะคะ
บนทางด่วนมีรถคันหนึ่งมาเบียดกับขบวนรถของนายกรัฐมนตรี
เบียดทั้งบีบแร่ใส่นะคะจนต้องแบบโอ้โหเบียดกันอยู่แบบเนี้ย
ทีมข่าวบอกว่าไม่เคยเจอนะคือตั้งแต่พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่เคยมีรถแบบมาบ่งมาเบียดมาอะไรแต่ก็คาดว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนะคะ
อาจจะไม่รู้ว่าเป็นรถขบวนของนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าค่ะ
ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งเป็นปกติทุกวันที่ขบวนรถของนายกรัฐมนตรี
และทีมรักษาความปลอดภัยจะใช้ทางพิเศษบูรพาวิถีดินแดง
่งหน้าไปธรรมเนียบรัฐบาลก็จะลงที่ยมราช
แต่ปรากฏว่าช่วงที่รถนายกรัฐมนตรีไปถึงทางต่างระดับพญาไทย
มีรถเก่งคันนึงค่ะขับแซงขึ้นมา
ประกบด้านข้างของรถนายกรัฐมนตรีและพยายามจะปาดมาที่รถนะคะ
บีบแร่ใส่เสียงดังติดติดกันหลายครั้งเลยค่ะ
ทำให้รถของทีมรอปภที่อยู่ในขบวนมาด้วยก็ต้องขับดันรถเก๋งคันนั้น
แต่รถเก่งคันนั้นก็เร่งเครื่องนะคะแล้วก็ไปเลยครับ
คือนายกรัฐมนตรีเองก็ตกใจนะคะทีมข่าวบอก
รักษาความปลอดภัยก็ตรวจสอบป้ายทะเบียนรถเก๋งคันนั้น
เพื่อติดตามหาเจ้าของและคนขับรถนะคะตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นรถของใคร
ทีนี้ค่ะก็ทีมข่าวก็บอกว่าตั้งแต่ตามนายกรัฐมนตรี
เพื่อทำข่าวเนี่ยนะตามภารกิจของนายกก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์
ลักษณะขี่รถมาปาดมาบีบแตรอะไรแบบนี้นะคะ
ก็คาดว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นขบวนรถของนายกรัฐมนตรี
ก็อาจจะเป็นประชาชนทั่วไปที่ใช้ทางด่วนแล้วไม่รู้ว่าอาจจะเกิดความหงุดหงิดในเรื่องอะไรแหละ
มันชั่วโมงเร่งด่วนด้วยก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันเท่านั้น